แล้วปรากฏว่ามาชนกับแม่บ้าน
ชนแรงมากนะศีรษะแม่บ้านขาดเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมา

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือถนนสามสี่

ตรงหน้าปั๊มปตทสาขาถนนสามสี่
ที่สามโคกปฐุมธานีนะคะ

ขาวคันนี้จอดอยู่ด้านหน้ากัน

ศพนางบุภากรมวังอายุ

ขาดขาซ้ายขาดแล้วก็ห่างจากหน้ารถไปมีศีรษะของคุณป้าบุภาตกอยู่

ตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะมีร่องรอยถูกชน

แล้วก็เศษชิ้นส่วนชิ้นเนื้อกระจายอยู่ตรงนั้น

วิรัตชุลีพันธุมาศเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะผมกับลูกชายออกมาจากถนนราชพฤกษ์จะไปพิษณุโลกขับมาทางเลนขวาทีนี้พอมาถึงเนี่ยก็มาเกิดเหตุแบบนี้เลยฟังคนขับรถเบนซ์ละกันค่ะ

ไปพิโลกแล้วช่วงนั้นถนนตรงนี้เป็นไงบ้างครับ

มืดเลยใช่ไหมฮะไม่มีไฟส่องเลยใช่ไหม แล้วตอนนั้นเราเห็น ว่ามีคนข้ามอะไร เขาข้ามมาก่อน กระชั้นชิดแล้ว

โอ้ยเกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่นะคะ ฝั่งคนขับรถเบนซ์เขาบอกว่ามองไม่เห็นเลยมันมืดมันไม่มีไฟส่องสว่างแล้วสามีของคุณป้าบุปผาเนี่ยนะคะคือนายนิพนธ์กรมวังเนี่ยมาดูศพนะเห็นศพของภรรยาร้องไห้จนจะเป็นลมเลยอะบอกว่าภรรยาเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่ที่สำนักงานประกันสังคมปทุมธานีขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมาครับตั้งแต่ตีสี่กว่าๆจะไปทำงานทีนี้จะเอารถมาจอด
ข้ามถนนเพื่อที่จะปีนบันไดที่พาดอยู่กับแท่งปูนเกาะกลางถนนเนี่ยไปรอรถฝั่งตรงข้าม ครับคือตรงนี้มันข้ามยากด้วยถนนก็ใหญ่ฮะตรงเกาะ กลางมันก็ผ่านไปยากอีกต่างหากนะฮะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังสามีรวมถึงฟังเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
พี่เขาไปไหนมายังไงฮะตรงนี้ เขาจะไป จะไปทำงานด้วยกันทั้ง
จะเดินข้ามรถทางนะครับขึ้นรถเมย์
เวลานี้ทุกวันครับแล้วนี้เด็กปั๊มบอกเขาเดิน
มาถึงฝั่งขวานี่แล้วแล้วรถเบนท์เนี่ย
ก็แล้วก็ลากขาขาด
ท่อนหนึ่งแล้วก็ตัวแล้วก็หัวอยู่นี่ครับส่วนสาเหตุตรงนี้ถนน
มันมืดนะครับ มันไม่ติดอะมันมืดอะครับ แต่ว่ามันมันไม่มีไฟแล้วรถมันมาไวอะระยะแสงไฟหน้ารถที่เห็นอะมันก็แค่สิบเมตรยี่สิบเมตร มันเบรกไม่ทัน

เอาจริงนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งดำเนินการ

เราไม่อยากให้มีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีก
หลังจากนี้เนี่ยคือตำรวจสพสามโคกบอกว่า
จะส่งศพนางบุภาให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์